คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังนี้
ธนาคารกรุงไทยประเมินว่ามีความผันผวน
มากกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากปัจจัยลบต่าง
ทั้งนโยบายของสหรัฐความผันผวนค่าเงิน
ทำให้ธนาคารกรุงไทยเปิดเวทีสัมมนา
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลัง

ปรับพอร์ตการลงทุนพร้อมรับความผันผวน
ในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้กับกลุ่มลูกค้า
ที่เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษ
โดยเวทีสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์
เพื่อสะท้อนมุมมองเศรษฐกิจตลาดเงินทั่วโลก
และแนะนำการจัดพอร์ตลงทุนให้กับลูกค้าธนาคารกรุงไทย
ธนาคารเราเล็งเห็นว่าเศรษฐกิจในครึ่งปีหลัง

หรือว่าในเรื่องการลงทุนในเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่
ก็เลยว่าอยากจะเอาสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์กับลูกค้านะครับมา
มาบอกลูกค้าว่า
จะมีการปรับพอร์ตในการลงทุน
หรือเงินที่ท่านมีเหลืออยู่เนี่ย
จะมาลงทุนในตลาดทุนยังไงบ้าง
ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในภาวะเช่นนี้
โดยเราเชิญวิทยากรที่มีความรู้
จากบริษัทชั้นนำของโลกเลยนะครับมาให้ความรู้
เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะมองทิศทางการลงทุน
สามารถที่จะมองเห็นความเสี่ยงต่าง
แล้วก็สามารถที่จะคาดเดาภาวะการลงทุนได้
สัมมนาครั้งนี้ได้มีการประเมินสถานการณ์และภาพรวมเศรษฐกิจโลก
ตลาดสหรัฐเศรษฐกิจญี่ปุ่นสงครามทางการค้า
และความผันผวนนโยบายทางการเงิน
ไปจนถึงราคาน้ำมันและราคาทองคำในตลาดโลก
ทั้งนี้เพื่อนำมาวิเคราะห์และใช้เป็นแนวทางในการลงทุน
ในช่วงครึ่งปีหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ภาพรวมเศรษฐกิจไทยเนี่ยทางธนาคารกรุงไทย
ก็มองว่าปัจจัยบวกค่อนข้างชัดเจน
จากการลงทุนที่เริ่มปรับตัวดีขึ้น
ส่วนความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอก็คือแน่นอน
เรื่องปัญหาสงครามทางการค้า

แต่ว่าภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือตลาดการเงินเริ่มผันผวนแล้ว
ก็เชื่อว่าในการสัมมนาวันนี้
น่าจะทำให้นักลงทุนมองเห็นความเสี่ยงที่ชัดเจนมากขึ้น
แล้วก็รับกับความจริงได้มากขึ้น
บางคนอาจจะบอกว่าสงครามการค้าเป็นเรื่องที่คุยกันเล่นเฉยหรือเปล่า
แต่พอผ่านมาถึงครึ่งปีเราก็รู้แล้วว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ

แล้วก็การทำธุรกิจให้มันคล้องจองกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ

ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนจากบริษัทบริหารจัดการหลักทรัพย์ระดับโลก
มาแนะนำนักลงทุนและเตรียมความพร้อม
จากการลงทุนช่วงครึ่งปีหลังมีความเสี่ยงมากขึ้น
และธนาคารกรุงไทยยังได้ให้การดูแลลูกค้า
ซึ่งเสนอขายนะครับกองทุนรวมนะครับหลายๆบลจ.
ที่เราคัดเลือกจัดสรรว่าเป็นกองทุนที่ดีที่สุด

เลือกกองทุนนะครับบริหารความเสี่ยง
แล้วก็เรื่องของตัวผลประโยชน์จากการลงทุนต่างให้กับลูกค้าครับผม
นอกจากนี้ธนาคารกรุงไทยแนะนำว่า
การลงทุนท่ามกลางความผันผวนนักลงทุน

ที่สำคัญคือการคัดเลือกผู้จัดการกองทุน
ที่มีประสบการณ์บริหารความเสี่ยงได้
จะช่วยลดความเสี่ยงเพิ่มผลตอบแทนได้